คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่เชียงใหม่นะคะ
คือทางตำรวจสภเชียงใหม่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่น ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นชาวไทยใหญ่สี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามแล้วมีมีดดาบแบบสมุไรอะไล่ฟัน อืม
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครเชียงใหม่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ จะมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์หนี
แล้วก็มีรถของวัยรุ่นที่ขี่ตามคาดว่าเป็นชาวไทยใหญ่ มีมีดดาบยาวแบบซามูไรแล้วก็ไล่ทำร้าย
ครับ แล้วมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่หนีเนี่ยล้มพลิกคว่ำไปคันหนึ่ง
ก็เลยมีคนเสียชีวิตสองศพค่ะ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะคะที่เชียงใหม่
บนถนนมณีนพรัชหรือว่าริมถนนคูเมืองเนี่ยค่ะหน้าวัดป่าเป้า
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ พบศพนายปิยังกูลปัญญาคมอายุสิบหกปี
สภาพศพนอนจมกองเลือดมีบาดแผลมีเลือดออกที่ศีรษะ
แขนทั้งสองข้างมีแผลถลอกแล้วก็มีรถจักรยานยนต์สีเหลืองคันนี้ค่ะ
ล้มอยู่สภาพก็พังเสียหาย ส่วนอีกรายบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือนายธีรพงศ์ขวัญยืนอายุสิบหกมีบาดแผลที่สะโพกขวาหนึ่งแผล
อันนี้แผลใหญ่เลยค่ะเลือดไหลออกปากออกจมูก
ทั้งสองคนนี้ใส่เข็มขัดของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ กู้ภัยปั๊มหัวใจ
เจ็บสาหัส แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพค่ะ
จากการสอบสวนเพื่อนของผู้ตายนะคะนายประเสริฐอายุสิบหก
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าตัวเขาเองกับผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยนะ
เป็นเพื่อนกันแต่ไม่ได้สนิทกันมาก ครับ
แต่ว่าทั้งสองคนนี้มาเรียนต่อชั้นปวชที่วิทยาลัยเทคนิคในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเขาชวนกันออกจากหอพักไปเที่ยวที่ขวงประตูท่าแพร
ก็ขี่จักรยานยนต์กันไปสองคันแล้วไปเจอวัยรุ่นกลุ่มไทยใหญ่สี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันใส่หมวกกันน็อกมา
พอเห็นก็เลยขี่หนีกันเพราะว่าเขาเห็นว่าวัยรุ่นกลุ่มชาวไทยใหญ่เนี่ย
มีมีดดาบสามุไรคือเหมือนแบบมีดดาบมันยาวอะ
เขาลากไปตามถนนด้วยอะ แล้วก็ไล่ฟันพวกเขาอะค่ะ ครับ
เขายืนยันว่าไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
ไม่เป็นศัตรูกันมาก่อนก็ขี่หนีกันไปเนี่ย
วัยรุ่นไทยใหญ่ก็ขี่ตามปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยค่ะ
ล้ม ก็เลยเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของผู้ปกครอง อ่า
เพื่อนของผู้ตายที่ชื่อว่านางนันทวันอินทใจ ก็บอกว่าตัวผู้ตายเป็นเพื่อนนักเรียนมัธยม
เป็นเด็กที่ไม่เคยเกเรมาก่อนนะคะไม่เคยทะเลาะกับใครมาก่อนด้วย
แต่กลุ่มนี้เขาก็แค่ชอบไปขี่รถจักรยานยนต์เที่ยวกันตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือเขาชอบขับรถเที่ยวกันใช่ไหมครับ ขับรถเที่ยว ขับรถเที่ยว
แต่คือเรื่องทะเลาะวิวาสนี่ก็คือไม่ไม่เคยเข้าหู ไม่มีเป็นกลุ่มทะเลาะวิวาทอะไรเงี้ยไม่มี จากที่แม่
รู้นะ จากโรงเรียนเดิมนะ อ๋ออ๋ออย่างอย่างน้องนี่ที่มาทั้งหมดก็คือเขาเรียน
มัธยมด้วยกัน เรียนมัธยมด้วยกันค่ะเรียนจบมสามมาด้วยกัน แล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนค่ะ แล้วก็แยกย้ายกันไปเรียน
คือตอนครับตอนมสามเขาก็เป็นเด็กดีเป็นเชื่อฟังพ่อแม่หมดแล้วครับ
ก็ไม่มีอะไร ด้านแม่ของผู้ตายนะคะนางสาวพัชชาประทุมอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ของนายปิยังกูลก็ไปขอรับศพลูกชายที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ก็บอกแค่สั้นว่าลูกชายก็เป็นเด็กดีเหตุการณ์นี้เสียใจมากนะคะ
มีลูกคนเดียวด้วยอะค่ะก็จะนำศพกลับไปทำพิธีสวดพระอภิษฐรรม
ที่วัดพระนอนขอนตานอำเภอแม่ริมส่วนศพของนายธีรพงศ์
ญาติก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดเช่นเดียวกันก็มีเพื่อนนักศึกษาแผนกช่างยนต์
วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่มาร่วมแสดงความอาลัยกันเยอะเลยนะคะ
ตำรวจก็เรียกเพื่อนผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มนะคะก็หาสาเหตุ
หาเบาะแสของกลุ่มคนร้ายด้วยพันธุ์ตำรวจโทสุขสรรศรีบุญเจริญชัย
สารวัตรสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้ค่ะได้รับแจ้งจากทางการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
จากทางคุณหมอนะคะครับผู้ตายทั้งสองศพเนี่ย
ไม่มีบาดแผลถูกฟัน หรือถูกแทง บาดแผลที่พบตามตัว
เป็นบาดแผลจากการเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตร
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นการชนะสูตรเบื้องต้น
ชุดสืบสวนเขาก็ลงพื้นที่ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ดูภาพตามคลิปที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปตอนต้นนะคะคือมันมองไม่เห็นป้ายทะเบียนรถของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
มันมืดด้วยแล้วมันไวด้วยมันไม่เห็นป้ายทะเบียน
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองศพเนี่ย
เสียชีวิตเพราะถูกกลุ่มวัยรุ่นที่ตามมาฟันหรือเปล่าอืม
หรือเป็นการถูกถีบแล้วรถล้มลงเป็นอุบัติเหตุเพราะว่ารถล้มแล้วเสียชีวิตอะไรแบบนี้
แต่มันก็มีการไล่กันนั่นแหละใช่ไหมแล้วที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือแถวเชียงใหม่เนี่ย
แก๊งสมุไรถือดาบไล่ฟันชาวบ้านพวกนี้เนี่ย มันมีเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะ
ใช่มันเคยมีข่าวมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ